กระชุ่มกระชวยกันเหลือเกินกับแฟชั่นเซ็ตของน้องเบียร์เดอะวอยซ์
ที่บอกว่าหน้าแบ๊วแต่หน้าอกหน้าใจเธอมาตู้มมาเต็มมาก
ก็เลยเกิดเป็นเพจทวงคืนน้องเบียร์เดอร์วอยซ์ขึ้นมา
และน้องเบียร์เนี่ยเขาเป็นแฟนของคุณคาโตะลิปตา
หลายคนก็เลยแบบว่าขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่
บอกขอคืนได้ไหมแต่ว่าคัตโตะเนี่ยไปออกงานงานหนึ่ง

คัตโตะบอกว่าไม่เอาไม่ให้สัมภาษณ์เดินหนีเลยจ้า
ก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแหมตอนก่อนหน้าจะมีข่าวน้องเบียร์เนี่ยไม่เคยจะมาสัมภาษณ์ผมหรอก
แต่พอมีเรื่องนี้จะมาสนใจเขาทำไมล่ะตัว
ก็เดินงอนขำไปนะคุณผู้ชม

เป็นชื่อน้องเบียร์พัสรนันแฟนสาวของคัตโตะนั่นเอง
ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันแหละสลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่กันไปนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีใครทวงคืนนะทวงคืนแพตตี้จากแดน
อันนี้ทวงคืนน้องเบียร์จากคุณคาโตะ ค่ะ
แล้วมีทีมงานกระซิบมาบอกว่าน้องเบียร์เนี่ยเรียกคุณคัตโตะว่าโอป้าด้วยนะ โอป้าของเขาไงก็สไตล์เกาๆของเขาเกาหลีว่าไป อืมแล้ว เหรอคือหล่อ เกาหลี

มีคนนะคะความหวังว่าเฉยแต่เอาจริงคุณคัตโตะเป็นผู้ชาย
แหมจะทวงคืนก็เลยมโนกันใหญ่

ไว้มีข่าวอื่นก็จะได้สัมภาษณ์คู่กัน
เนาะคาโตะจะได้ไม่งอนว่าเออไปสัมภาษณ์แต่เรื่องน้องเบียร์